พาไปช่วยอีกตัวนึงแล้วกันที่จังหวัดกาลสินไอ้ตัวนี้ไม่ได้ตกบ่อ
แต่ว่าหัวมันไปติดออกไม่ได้ทำยังไงดีพี่กู้ภัยช่วยด้วย
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะว่าตัวอะไร เห็นแล้วเห็นลายแล้ว เกือบแล้วค่ะ เออ ร้อนเลย
พี่เงินพี่ทองของเรานั่นเอง จ้ะน้องจีจี้
จะเรียกอะไรก็แล้วแต่งัดทั้งงัดงัดกันจนกล้ามขึ้นเลยครับ

จริงมันเลขเดียวกับช่องเราเลยนี่คะ

สามสิบสอง แปลว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลย

ตัวเงินตัวทองมันไปมุดอยู่ตรงนี้
อยู่แถวบริเวณชุมชนวัดป่าทุ่งศรีเมืองเขตเทศบาลเมืองกาลสินนั่นแหละครับ
กู้ภัยเขาก็ต้องมาช่วยกันออกแรงทั้งงัดทั้งดึงทั้งงัดทั้งดึง
ก็ไปเจอกับตัวเงินตัวทองเนี่ยนะ
มันยาวประมาณสักเมตรหนึ่งได้
หัวมันติดอยู่ในท่อระบายน้ำ
อุ้ยไม่ อุ้ยทำไมล่ะ ออกไม่ได้
เจ้าของบ้านนะครับคุณลุงพรมมุ่งรวมการ
เขาบอกว่าได้ยินเสียงสุนัขมันเห่าแปลก

โอ้ยตะกุกตะกุกตะกวดตะกุกตะกวด
เดี๋ยวเดี๋ยวสุนัขอะไรเห่าอย่างนี้
สุนัขเห่ายังไงนะ ตะกรวดตะกรวด
สุนัขคุณนี่ความสามารถพิเศษเยอะเห่าได้หลายแบบ
ได้หลายภาษานะ อ้าวพอได้ยินปุ๊บเนี่ย
คุณเจ้าของบ้านเขารู้ทันทีอ๋อพี่เงินพี่ทองมานั่นเอง
เอาไงดีเอาไงดีเห็นแบบนี้แล้วจะช่วยเหลือเอง
ก็กลัวกลัวมันจะทำอันตรายเข้า

ก็เลยไปตามพี่กู้ภัยมาช่วยกันดีกว่า
มุดลงไปในท่อแล้วก็เนี่ยฮะเอามือล้วงล้วงเข้าไป

คือทั้งทุบทั้งงัดอยู่นานเลย

โชว์ตัวหน่อย
เหนื่อยแล้วสิครับเอ้ายังไงซะพอจับพี่พี่เรียกพี่อะไรเดียว

พี่กวดหรือพี่เงินพี่ทองหรือว่าน้องจีจี้

แล้วแต่จะเรียกสุดท้ายจับไว้แล้วก็ เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติดีกว่า
อยู่ตรงไหนไปอยู่ตรงนั้นอย่ามาอยู่แถวบ้านเรือนประชาชนเลยครับ
ติดท่อซะด้วยเห็นไหม โอ้นะต้องนับถือพี่ๆกู้ภัยจริงๆช่วยทั้งคนทั้งสัตว์นะช่วยได้ทุกที่ทุกเวลา